ครับมีสามีภรรยาคู่หนึ่งเขาขับรถไปนะฮะสักพักเห็นคนเร่ร่อนสงสารครับ
จอดรถหวังดีจะเอาข้าวไปให้กินลงไปปุ๊บถูกคนเร่ร่อนคนนั้นเอาไม้ไล่ตี
วิ่งหนีตายไปสุดท้ายคนหวังดีคนนี้เสียชีวิตเพราะว่าถูกรถชนนะ
ช่วงวิ่งหนีอะเนอะ วิ่งหนีเพราะว่าถูกไม้ไล่ตี นะครับ ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายเอเชียขาเข้ากรุงเทพมหานครหมู่ที่สี่ตำบลท่างามอำเภออินบุรีครับ
กู้ภัยและตำรวจก็รุดไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุไปพบกระบะบรรทุกสินค้าการเกษตรจอดอยู่กลางถนน
แล้วก็มีนายอัครรัฐอุดมทักษินากุลเป็นคนขับรถยืนรออยู่ให้การกับตำรวจ
พอไปตรวจสอบใต้ท้องรถตกใจมากไปพบผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเป็นชายอายุสี่สิบเอ็ดปีชื่อว่านายทรงชัยทองดีครับ
แล้วทีนี้ก็มีสามีของผู้ตายอยู่ด้วยไปสอบสวนนางน้ำทิพย์ กุสุโมทอายุห้าสิบปี
ซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตายก็บอกว่า ตัวเองกับสามีเดินทางมาจากอุทัยธานี จะเดินทางไปประจวบคีรีขันธ์
พอถึงจุดเกิดเหตุเห็นผู้ชายคนหนึ่งคล้ายกับคนเร่ร่อนนอนอยู่สาราข้างทางก็หวังดีครับ
จอดรถแล้วก็เอาน้ำกับอาหารไปให้เขาแต่จู่คนเร่ร่อนคนนั้นลุกขึ้นมาเอาไม้ไล่ตีสามีครับ
สุดท้ายวิ่งหนีตายไปกลางถนน ด้วยความตกใจรถกระบะคันนี้ขับมาพอดี
ชนโครมสามีเสียชีวิตคาที่เลย
ก็ไม่คิดว่าการที่หวังดีจะส่งผลให้สามีถึงขั้นกับถูกรถชนตายนะครับ